เดี๋ยวไปดูอะไรที่มันแปลกกันหน่อยนะครับ
ปกติเราจะเห็นบาทพระนี่ก็ทำจากสแตนเลสใช่ไหม

แต่นี่เป็นบาทพระที่ทำมาจากหิน

หนักมากแล้วใหญ่โตมโหลานด้วยน้องใบตอง
แล้วพระจะเดินบินทบาทยังไงคะ
ไม่ได้เอาไว้บินทบาทเดี๋ยวเอามาให้กราบไหว้บูชากัน

เป็นที่ฮือฮากันเลยครับที่จังหวัดพยาวชาวบ้านเขาพบบาดหินขนาดใหญ่เห็นไหม

เขาบอกว่าศูนย์หายไปนานกว่าสี่สิบปีนะครับ

อยู่ที่วัดบุญนาคตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
เป็นบาดหินแล้วเป็นก้อนหินใหญ่ยักษ์แกะสลัก
แบบให้มันกลมโค้งคล้ายกับบาดพระ

แล้วก็แยกเป็นฝาบาดกับตัวบาดอย่างชัดเจนนะ

ส่วนตัวบาดเป็นก้อนแบบตันเลยอยู่ข้างใน

คือเขาแค่ทำข้างนอกให้มันดูคล้ายกับลักษณะของบาดพระเท่านั้น

นี่ชาวบ้านเขาก็ไปวัดไงไปวัดเส้นผ่าศูนย์กลาง

ไปวัดขนาดมันด้วยเส้นผ่าศูนย์กลางได้ประมาณสักห้าสิบแปดเซนติเมตร
เส้นรอบวงประมาณสองร้อยสามสิบเซนติเมตร
แล้วก็มีความสูงสักประมาณสี่สิบเซนติเมตร

นี่ก็ถือว่าใหญ่โตมโหลานก็ไปถามนี่เลย
คุณสุธินแซ่ลายนะครับเป็นผู้ช่วยมรรคทายกวัดบุญนาคก็เล่าว่าที่มาที่ไปเนี่ย
ตอนแรกเนี่ยนะมีคณะศรัทธาแล้วก็ชาวบ้านเขาร่วมกันพัฒนาวัด
แล้วต้องการใช้พื้นที่หน้าอุโบสถเนี่ย
ก็เลยทำการลื้อถอนออกไปเอาสาราหลังเก่าออกไป
แล้วก็นำรถแบ็คโฮมาทำการขุด
ขุดไปได้ประมาณสักสามสิบเซนติเมตร

ปัก ปักปักปักปักเลย
ขุดลงไปแล้วมันจะตับตับตับ
ไปเจอกับเนี่ยก้อนหินเขายังไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ก็เลยไปขุดข้างเพื่อที่จะเอาก้อนหินนี้ออกมา
สุดท้ายเอาออกมาได้กลายเป็นบาดหินที่เห็นอยู่นี่แหละครับ

ใช่โอ้โหคนเท่าคนแก่นี่เห็นแบบนี้แล้วตกอกตกใจว่า
ยกมือไหว้แล้วก็ตะโกนบอกชาวบ้านว่านี่คือบาดหินของพระพุทธศิลานิมิตร

หรือว่าที่ชาวบ้านแถวนั้นเขารู้จักกันดีก็คือพระเจ้าหิน

เป็นพระประธานของวัดนะครับที่ทางผู้เท่าผู้แก่คนนั้นเนี่ย
เคยเห็นตอนสมัยเด็กแล้วก็ได้สูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีใครทราบ
นี่มาโผล่อีกทีโอ้โหพอชาวบ้านเขาทราบว่าเป็นบาดหินคู่ใจของพระเจ้าหิน
จึงนำบาดหินมาไว้สักการะบูชาแล้วก็นำไปประดิษฐานคู่กับพระเจ้าหินอีกครั้ง
นี่บอกเลยนะคือประมาณว่าศูนย์หายไปประมาณสักสี่สิบกว่าปีแล้ว ค่ะโอ้

บาทนี้เก่าแก่มากเลยนะคะคุณผู้ชม ค่ะ
ก็ยกมือสาธุกันทั้งหมู่บ้านกันเลยทีเดียว
ต้องมีโอกาสลองไปดูกับตาเพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็จะมักค้นพบอะไรสิ่งโบราณแบบนี้ประจำเลยนะคะใช่
คุณผู้ชมแล้วก็จะมีความเชื่อที่แฝงอยู่ในนั้นด้วย